เราตามกันมาเจ็ดวันแล้วนะคุณนะ
ค้นกันมาเจ็ดวันว่าซีเซียมหนึ่งสามเจ็ดหายไปไหน
เพราะเป็นสารอันตรายยิ่งถ้าเอาไปทำลายนะคุณนะ
มันอาจจะเกิดเป็นอะไรต่างที่อันตรายต่อชีวิตของมนุษย์ได้นะครับ ใช่ค่ะ
ยันออกมาแล้วว่าที่เมื่อวานไปพบในโรงงานหลอมเหล็กขนาดใหญ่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
สรุปยันออกมาว่าเจอจริง ครับ อ๋อเจอจริงๆใช่ไหม แล้วเขามีการหลอมมีการอะไรแล้วหรือยังอันนี้ก็ต้องต้องต้องต้องส
มีการเทเข้าเตาหลอมความร้อน หนึ่งพันสองร้อย องศาแล้วนะ
แต่ทีนี้มันจะมีฝุ่นละอองแดงเกิดขึ้น
ฝุ่นละอองแดงพวกนี้มันลั่วไหลหรือเปล่า
ฟุ้งกระจายในสภาพแวดล้อมหรือเปล่า
อันนี้ต้องมีการตรวจสอบอย่างละเอียดถี่ถ้วนนะครับ
คุณผู้ชมฮะตั้งแต่วันที่สิบมีนาคมที่ผ่านมา
ที่ทางโรงงานไฟฟ้าพลังงานไอน้ำ
ในพื้นที่อำเภอศรีมหาโพธิจังหวัดปราจีนบุรี
เข้าแจ้งความว่าวัตถุกำมันตรังสีซีเซียมหนึ่งสามเจ็ดศูนย์หายไป
มีลักษณะเป็นแท่งทรงกลมขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง ห้า นิ้ว
ยาวเนี่ยแปดนิ้วแบบที่เห็นนี้นะฮะน้ำหนักประมาณ ยี่สิบห้า กิโลกรัมค่ะ
โดยวัสดุกำมันตรังสีผ่านการใช้งานมาแล้ว ยี่สิบแปด ปี
ได้หายไปจากโรงงานตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
ซึ่งจริงวัสดุตรงนี้มันก็มีประโยชน์นะคุณนะ
แง่ของอุตสาหกรรมอะไรต่างนะฮะ
แต่ทีนี้วิธีการกำจัดวิธีการทำลายของมันเนี่ย
ไม่ใช่ไปขายให้ร้านรับซื้อของเก่าได้ง่ายนะครับ
เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองจังหวัดปลาจีนบุรี
เจ้าหน้าที่สำนักงานปรมาณูเพื่อสันติได้ลงพื้นที่ตรวจสอบ
ตั้งแต่ร้านเก็บของเก่าทุกแห่งในจังหวัดปราจีนบุรี
ข้ามไปจังหวัดใกล้เคียงโคราชอะไรอีกต่างนานาด้วยนะครับ
แต่ไม่พบมีการตั้งรางวัลให้นับแสนนะคุณ

กระทั่งวันที่ สิบเจ็ดถึงสิบเก้า มีนาคมสำนักงานปรมาณูเพื่อสันติ
ได้ส่งเจ้าหน้าที่เข้าตรวจวัดรังศรีในโรงงานหลอมโลหะ
จากเศษเหล็กที่เลิกใช้แล้วในพื้นที่ห้าแห่ง
ปรากฏว่าในจำนวนนี้มีโรงงานหลอมโลหะขนาดใหญ่แห่งหนึ่ง
ที่อำเภอกบินบุรีพบว่ามีการตรวจ
การปนเปื้อนของสารกำมันตรังสีซีเซียม หนึ่งสามเจ็ด เจอ
ขึ้นระดับนะคุณนะมันต้องมีวิธีการตรวจใช่ไหม
อุปกรณ์ในการตรวจแล้วมันขึ้นมาบนหน้าจอของเครื่องตรวจนะครับ
แต่พบว่าถูกหลอมละลายไปแล้ว
โชคดีที่เป็นการหลอมละลายในระบบปิดไม่ฟุ้งกระจายออกสู่ภายนอก
คุณผู้ชมอธิบายกันใหม่ อธิบายกันเพิ่มเติม
เพราะวันนี้ที่เขาตั้งโต๊ะแถลงกันเนี่ยแถลงออกมากันว่ายังไงคุณ
คือเมื่อวานเนี่ยมีความพยายามในการตรวจสอบว่าสรุปแล้วเนี่ยที่ไปพบ
ว่าถูกเอาไปเทเข้าเตาหลอมความร้อน หนึ่งพันสองร้อย องศา
โรงงานหลอมเหล็กขนาดใหญ่ในเขตพื้นที่ของอำเภอกบินบุรีปราจีนบุรีเนี่ย

วันนี้เขามีการแถลงสักประมาณ สิบเอ็ด โมง
คุณผู้ชมฮะหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแถลงความคืบหน้านำโดยใคร
ผู้ว่าราชการจังหวัดปราจีนบุรีก็
เล่าย้อนเหตุการณ์นะฮะการค้นหาภายในโรงงานโดยรอบ สามสี่ รอบ
ขยายวงกว้างออกไปรัศมีสองกิโลเมตร
เดินเท้าโดยเจ้าหน้าที่โรงงานท้องถิ่นต่อมาค้นหาตามพื้นที่เป้าหมาย
ร้านขายของเก่าร้านคู่ค้าของโรงงาน
ทั้งที่พนมสารคามจังหวัดใกล้เคียงเห็นไหม
มันไม่ใช่อยู่แค่ปลาจีนกระจายไปหลายจังหวัด

ฉะเชิงเซาสะแก้วนครราชศรีมานครนายก
มีการค้นหาตลอดเจ็ดวันและรายงานสถานการณ์ทุกวัน

ไปดูโรงงานหลอมเหล็กขนาดใหญ่นะครับ
ปรากฏว่าเมื่อวานนี้ผู้ว่ายืนยันนะ
ช่วงเช้าตรวจพบสารซีเซียมในกระเป๋าบิ๊กแก๊กขนาดใหญ่
โรงงานในเขตอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรี
เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบดูใช้อุปกรณ์ตรวจสอบเครื่องมือตรวจสอบ
พบว่ามีระดับสารมันขึ้นประมาณ สิบ

จากนั้นช่วงเย็นมาตรวจอีกทีก็ขึ้นค่าเป็น สิบ เช่นเดียวกัน
ดังนั้นคุณผู้ชมฮะเจ้าหน้าที่ยืนยันว่าสารซีเซียมหนึ่งสามเจ็ด
ไม่สามารถเกิดขึ้นได้ในธรรมชาติแต่เกิดจากมนุษย์
ก็เลยย้อนกลับไปดูกระเป๋าบิ๊กแบ็ค

มันถูกเทเข้าไปในเตาหลอมความร้อน หนึ่งพันสองร้อย องศาแล้ว
เมื่อผลิตจะมีฝุ่นละอองแดงอยู่ภายในแต่เป็นระบบปิด
อืม เหรอคะ คุณผู้ชมแ สดงว่าฝุ่นละอองแดงยังอยู่ภายในระบบปิด
เมื่อไอ้ฝุ่นนี้มันเย็นลงแล้วมันจะตกเป็นผลึกเล็กๆและถูกเก็บไว้ที่นี่
คุณผู้ชมฮะตอนนี้เจ้าหน้าที่ยืนยันชัดเจนแล้วว่า
ซีเซียมหนึ่งสามเจ็ดที่นี่จริงมีการถูกเข้าเตาเผาเรียบร้อยแล้ว
ตอนนี้ปิดพื้นที่ทันทีให้เจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบบริเวณรอบข้าง
บริเวณแนวกระเป๋าบิ๊กแบ็คพบว่าไอ้ค่าวัดระดับสารเนี่ยมันขึ้น
แต่เมื่อออกมาสิบกว่าเมตรไม่พบค่าของสารขึ้นแล้ว
แสดงว่าอะไร แสดงว่ามันไม่ฟุ้งกระจาย
ตอนนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดปราจีนบุรีนะบอกว่า
เป็นห่วงพี่น้องประชาชนอยู่พนักงานโรงงานเจ็ดสิบกว่าคน

หมอพยาบาลเช็คประวัติและดูอาการ

เรื่องต้นโรงงานถือว่าอยู่ไกลจากชุมชนพอสมควร
ไม่เพราะตอนแรกมันก็มีข่าวไงว่าเรื่องฟุ้งกระจาย
ฟุ้งกระจายไปเป็นพันกิโล ใช่
แล้วอีกอย่างหนึ่งอะไรนะฝุ่นแดงที่มันปนเปื้อนเนี่ยยี่สิบสี่ตันยี่สิบสี่ถุง
ถุงนึงเขาบอกว่าเอาไปถมที่ดินหลังโรงหลอมแล้ว

คือสรุปสรุปอันนี้ไม่มีนะเรื่องนั้น
ไหม้ทั้งฟุ้งกระจายบนอากาศ
ไม่ถูกนำไปถมที่ดินไม่ไหลลงน้ำ
หัวหน้าศูนย์ปฏิบัติการฉุกเฉินทางนิวเคลียร์และรังสี
เปิดเผยว่าใช้เครื่องมือตรวจสอบวัดการแผ่รังสีรอบโรงงาน

มีการเก็บตัวอย่างดินน้ำและอากาศไม่พบการฟุ้งกระจายยืนยัน
พื้นที่ถูกควบคุมจำกัดเรียบร้อยแล้ว
สิ่งที่ทำต่อตอนนี้ก็คือตรวจสุขภาพของคนโรงงาน
และประชาชนโดยรอบ
อันนี้นี่จริงทางผู้ว่าก็มีการย้ำเรื่องนี้เหมือนกันนะคะ

เรื่องเคลื่อนย้ายเดี๋ยวจะต้องมีการหารือกันอีกทีนึง
คือเขาบอกไอ้ฝุ่นนั้นมันเป็นกากกำมันตรังสีใช่ไหม
โดยงานเขาจะดูแลเขาจะต้องลดค่าของกาก
แล้วก็ปิดไม่ให้มันฟุ้งออกไปตามที่บอกด้วยค่ะ
อย่างที่บอกไปนะฮะว่าไอ้ซีเซียมหนึ่งสามเจ็ดที่เป็นก้อน
เมื่อกี้มันไม่ได้ก้อนเล็กนะแต่มันโอ้โห
กว่าโลนะ ใช่ค่ะ อันตรายมากเลย คุณพอถูกเข้าเตาหลอม
ซึ่งเป็นเตาที่มีความร้อนถึง หนึ่งพันสองร้อย องศา
อย่างที่บอกไปมันจะผลิตเป็นฝุ่นละอองแดงหนึ่งนะ
แต่ฝุ่นละอองแดงตอนนี้กักเก็บไว้แล้ว

ว่าถูกส่งไปที่โรงงานอุตสาหกรรมที่จังหวัดระยองโดยเหล็กดังกล่าว
ก็ตรวจไม่พบสารปนเปื้อนจากกัมมันตรังสีเช่นเดียวกัน
คุณผู้ชมก็เป็นที่สบายใจระดับหนึ่งแล้วนะ
ว่าทั้งเจอแล้วแล้วก็ไม่ฟุ้งกระจายไม่สร้างปัญหา

มันไม่เรียกมลพิษแล้วนะคุณนะมันอันตรายบางคนเอาไปเทียบกับเหตุการณ์เชอร์โนบิลเลย
โคบอลหกสิบด้วยตอนนู้นนะคะ
เราก็อัปเดตให้คุณผู้ชมได้ฟังเห็นว่าตอนนี้นี่ก็ยังแถลงอยู่เลยนะคะ
เดี๋ยวมีความคืบหน้าอะไรอื่นเพิ่มเติมเดี๋ยวอัปเดตกันด้วยนะคะ

ช่วงข่าวที่ผ่านมาเนี่ยฟังแล้วก็ตกใจ
เพราะว่าบางทีข่าวพาดหัวอย่างเดียวหรือว่าในสื่อออนไลน์
คุณผู้ชมรับฟังข่าวจากสื่อที่เชื่อถือได้นะคะ